เริ่มกันที่การแข่งขันเทนนิสรายการพิเศษนะคะ Intercontinental World Tennis Thailand Championship สองพันสิบเจ็ด ที่หัวหินรอบชิงชนะเลิศค่ะ
ซิโมนาฮาเลปมือหนึ่งของโลกชาวโรมาเนียชุดสีแดงนะคะก็ชนะแคโรไลน์สวิสโความือสี่จากสาธารณรัฐเช็กไปอย่างง่ายดายสองต่อศูนย์เซตหกต่อสองและหกต่อสามคว้าแชมป์ไปครองค่ะ
ส่วนคู่ชิงอันดับที่สามนะคะโจฮันนาคอนต้ามือเก้าของโลกจากสหราชอาณาจักรค่ะก็ชนะเยเลนาออสตาเพนโกมือเจ็ดจากลัตเวียนะคะดีกรีแชมป์เฟรนช์โอเพนคนล่าสุดไปสองต่อศูนย์เซตหกต่อสามและหกต่อสองค่ะ